เรานำเสนอข่าวไปค่ะเป็นข่าวสลดเกี่ยวกับเรื่องของ
พ่อเนี่ยฆ่าลูกสาวอายุเจ็ดวันเท่านั้นเอง
ด้วยการกรอกน้ำยาล้างห้องน้ำ
เมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขารับสารภาพทั้งหมดนะคะแล้วบอกว่านับจนถึงวันนี้

แต่ในช่วงที่ขอโทษภรรยาดูเหมือนภรรยาจะไม่รับคำขอโทษนะคะ
ทำไมถึงไม่รับคำขอโทษดูภาพค่ะ
ก็เลยไม่ชอบลูกผู้หญิง มีสอง มีสองคนแล้วพอ แล้วไม่สงสารเขาเหรอ สงสารอะไรครับ สงสารลูกครับสงสารสิครับ สงสารรัก
รู้อยู่แล้ว คิดมานานไหมครับ ก่อนที่จะทำเนี่ยครับ อืมก็ ก็หลังหลังหลังคลอดครับ

แต่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้วางแผนมาก่อนนะ
ไม่ได้วางแผนตั้งแต่ตอนพันรยาตั้งท้อง
คิดจะฆ่าลูกตอนหลังคลอดออกมาแล้ว

ตอนนั้นก็คิดว่าตัวเองได้ลูกผู้หญิงสองคน
แล้วอยากได้ลูกผู้ชายบ้างเนี่ยนะคะ
ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุลงไป
ซึ่งตัวเขาเองเป็นมีกิจการนะ

ตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดนี้
เอาตัวขึ้นไปที่ห้องนอนชั้นสาม
ผู้ต้องหาขึ้นไปอุ้มลูกสาวจากในมุ้งลงมา

อุ้มจากในมุ้งลงมา
แล้วก็บอกกับพันรยาว่าจะพาไปเล่นกับย่า

จุดที่สองที่ไปทำแผนคือหน้าบ้าน

จุดที่สามลานจอดรถร้านขายขนมจีน

จุดนี้นะคะตัวเขาบอกว่าลงจากรถ

เอาน้ำยาล้างห้องน้ำมากรอกใส่ปากลูกสาว
และคว่างขวดทิ้งไปที่ริมรั้วร้านขนมจีน

ฝังร่างลูกสาวที่ท้ายป่าในอำเภอดอยสะเก็ด

หลังจากกรอกน้ำยาล้างห้องน้ำ
ลูกก็ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดประมาณห้านาที
และหลังจากนั้นเสียงก็เงียบไป

ตำรวจควบคุมตัวกลับมาสอบสวนต่อ

โดยนายอนุภาพขอพบกับพันรยา

เชิญภรรยามาพูดคุยด้วย
ภรรยาเดินเข้ามาหานายอนุภาพ
นายอนุภาพพูดคำว่าขอโทษ

ซึ่งพอภรรยาพ้นไป
เขาก็พูดออกมาอีกว่า

คิดถึงเอาให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ

คนโตเก้าขวบคนกลางเจ็ดขวบปลาย

เพราะครบหกเดือนทราบเพศลูกในท้อง
เป็นผู้หญิงตอนนั้นสามีก็รับรู้

แต่สามีก็ดูแลเธอกับลูกในท้อง
เป็นอย่างดีส่วนวันเกิดเหตุ
โมงเช้าระหว่างที่เธอกำลังอยู่ไฟ

หลังสามีอุ้มลูกออกไปสักพัก
เธอก็ลงมาถามแม่สามี

เพราะตอนแรกสามีบอกว่าเดี๋ยวอุ้มหลานลงไปนะ
เล่นกับย่าก็ไปถามย่าย่าบอก

สามีกลับเข้ามาที่บ้านและบอกว่า

ช็อกค่ะทำอะไรไม่ถูก
ไม่คิดว่าสามีจะกล้าทำขนาดนี้
ตัดสินใจเลยแจ้งตำรวจเลย

วันนี้ค่ะจะนำตัวไปฝากขัง

ส่วนศพลูกสาวยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ทางครอบครัวจะนำไปฝัง
ตามพิธีทางศาสนาคริสต์ต่อไปค่ะ